ส่วนเรื่องสถานการณ์น้ำมันรั่วที่ระยอง

คือน้ำมันรั่วไหลเนี่ยต่อให้มันรั่วไหลกลางทะเล

แล้วก็เนี่ยระยองก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วย ใช่
โอ้โหน้ำทะเลเข้ามากลายเป็นทะเลสีดำนะคะ
แล้วก็ไหลไปทางทิศเหนือของเกาะเสม็ดแล้วด้วย
คือเกาะเสม็ดเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังด้วยนะคะ
ล่าสุดยังมีชาวประมงเขาโพสต์ภาพเต่า

เห็นแล้วสลดใจนะคะเหตุการณ์นี้
ประมวลผลร่วมกับแบบจำลองเนี่ยนะคะ
คาดการณ์การแพร่กระจายตัวคราบน้ำมันมันจะไปทางไหนเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่ามันจะไปทางทิศเหนือของเกาะเสม็ด
ก็เลยนำผลการคาดการณ์นี้เสนอต่อที่ประชุม
ที่มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อวางแผนรับมือ
ขจัดคราบน้ำมันโดยด่วนนะคะ
ส่วนคณะภูมิสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานำทีมนักวิจัยจากศูนย์บริการนวัตกรรมสารสนเทศ
ค่ะ เก็บข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนที่ทางบริษัท

จากภาพจะเห็นนะคะว่าหาดแม่รำพึงบริเวณลานหินขาวมาทางฝั่งทิศตะวันออก

โดยบางส่วนคลื่นพาเข้าไปลอยอยู่บริเวณชายหาดเลย
เฉพาะพื้นที่นี้มีความยาวกว่า สองจุดสาม กิโลเมตร
คราบดำตรงนั้นคือน้ำมันทั้งนั้นนะคะ
นายสุรินสินรัฐที่ปรึกษาอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่า
ต้องเฝ้าระวังคราบน้ำมันรั่วไหลกลางทะเลค่ะ
ใช้เรือปั่นไฟส่องสว่างเฝ้าระวังกันตลอดทั้งคืนสามลำ
ต้องไปปฏิบัติการในทะเลห่างฝั่งสองกิโลเมตร
เรียงหน้ากระดานห่างกันลำละหกร้อยเมตร
เพื่อสังเกตการร่องน้ำระหว่างลานหินดำกับก้นอ่าว
แล้วก็ร่องน้ำเขาแหลมย่าอ่าวพร้าวเกาะเสม็ด
และจากที่เห็นภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าค่ะ
พบว่าทิศทางหัวของคราบน้ำมันกระแสน้ำพัด
มุ่งเข้าอ่าวพร้าวเกาะเสม็ด

ทีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่ามันจะไปถึงฝั่งช่วงไหนอะค่ะ
สำหรับมวลคราบน้ำมันจุดหนาแน่นหรือไข่แดง
รวมทั้งฟิล์มบางที่พบเนี่ย
คือพื้นที่รวมประมาณ สามหมื่นสองพัน ไร่คือ
ไร่นะคะคุณผู้ชมคือเยอะมาก
ขณะที่เมื่อคืนนี้นายชาญณเอี่ยมแสง

ส่วนเรื่องการขายของริมหาดแม่รำพึงนั้น
ผู้ว่าขอความร่วมมือผู้ค้าค่ะ

เพราะว่าจะกระทบต่อสุขภาพของตัวเองไง
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านของผู้จัดการฝ่ายบริหารระบบความปลอดภัย

ก็แน่นอนว่าเป็นทางฝั่งของเจ้าของน้ำมันที่รั่วนั่นแหละ
เขามีการแถลงการนะคะแบบนี้
แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่มีน้ำมันดิบเนี่ยรั่ว
แล้วมันก็ไปส่งผลกระทบต่อประชาชนแล้วก็สภาพแวดล้อม
ก็ระบุนะจากการประเมินคาดว่าปริมาณน้ำมันดิบรั่วไหล
จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบตัน
ส่วนความรับผิดชอบเขาบอกแบบนี้
ทางบริษัทยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น

ก็มีการเปิดศูนย์ร้องเรียนที่สบายสบายรีสอร์ท
ให้ผู้ที่เดือดร้อนไปแจ้งผ่านจังหวัดระยองเลย
จะเยียวยาทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว
ดูแลชดเชยค่าเสียหายให้ตามสมควร
ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้มันกระทบหนักเลยจริง
คือเรื่องสิ่งแวดล้อมระยะยาวด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นชาวประมงที่จังหวัดระยองเขาก็โพสต์ภาพนี้ค่ะ

และระบุข้อความว่าเมื่อเช้าออกไปตกปลา
เต่าตายตัวใหญ่มากเสียดาย
พิกัดคือที่แหลมย่านะคะ
จุดที่เต่าตายอยู่ห่างจากจุดที่เรือ
กำลังกำจัดคราบน้ำมันประมาณสองไมล์ทะเลค่ะ
ซึ่งนายอัศวัฒยมจินดานักกลุ่มบ้านเพ

แหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดให้มาเก็บซากเต่าตัวนี้แล้ว

มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำมันรั่วไหลนี้หรือไม่นะคะ
ทีนี้ไปฟังเสียงผู้ประกอบการอาหารทะเลสดประมงท้องถิ่นบ้าง
นางนันทการพืชพันธ์อายุสามสิบแปดปี
เจ้าของร้านอาหารทะเลสดชุมชนประมงท้องถิ่น
ประมงพื้นบ้านบ้านตากวนบอกว่า

แล้วมีผลไปถึงการหาสัตว์ทะเลน้อยลง
ไปวางอวนแต่ละครั้งได้ปูสองสามตัวเอง
แม้ว่าจะเอามาขายก็ขายยาก
เพราะว่าผู้บริโภคตอนนี้เลยไม่มั่นใจเข้าไปอีก
คือกลัวว่าอาหารทะเลมันปนเปื้อนสารเคมี

ฟังเสียงของผู้ประกอบการอาหารทะเลสดหน่อยค่ะ

น้ำมันรั่วไหลตั้งสี่แสนลิตร
ไปมาเหลือเหลือแสนแสนปลิตร

ปกติวันเสาร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนเนี่ย

ของก็เต็มหมดแต่ตอนนี้ไม่มีเลย คือต้องหามองหาลูกค้าซื้ออย่างเดียว
ของก็ไม่กล้าลงก็ให้เขามาช่วยเหลือให้มาดูการเอ่อ
ฟังประมงเรือเล็กแล้วก็คนที่ออกทะเลหาสัตว์น้ำเนี่ยให้มาช่วยดูแลหน่อย
เพราะตอนนี้ไม่ค่อยจะยังไม่มีโรงงานไม่มีอะไรเข้ามาดูแลการเอ่อ
หน่วยประมงของเราเลย ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะ ตลาดสดสตาร์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปสอบถามดูนะคะพบกับนางสาวแสงเดือนทองเอ็มอายุสี่สิบสามปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลเหมือนกันบอกว่าหลังเกิดเหตุน้ำมันรั่ว
เรือประมงเล็กคือไปออกไปหาปูก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรุษจีนปีนี้ไม่มีปูม้าขายค่ะ
มาได้มาก็นิดหน่อยเหลือแค่ก้ามปูอยู่สองก้ามก็เลยอยากฝากหน่วยงานเนี่ย
ช่วยเหลือหน่อยนะคะมันได้รับผลกระทบเป็นทอดๆอะค่ะ ใช่ค่ะ